กรณีของหมอแก้วหมอขายยาสามัญประจำบ้านวัยแปดสิบหกปี
ที่นครศรีธรรมราชซึ่งถูกย่าของเด็กหญิงวัยสิบสามปี
กล่าวหาว่าไปข่มขืนกระทำชำราวเด็กนะครับ
วันนี้หมอแก้วไปพบตำรวจนะครับเพื่อปรึกษาเรื่องการแจ้งความ
ดำเนินคดีขณะที่ย่าของเด็กหญิงก็ยืนยันว่า
กิ่งแก้วป้อมเพชรอายุแปดสิบหกปีหมอขายยาสามัญประจำบ้าน
ในพื้นที่ตำบลกรุงหยันอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ผู้ถูกกล่าวหาว่าข่มขืนเด็กหญิงวัย สิบสาม ปี
เข้าพบพนักงานสอบสวนสพทุ่งใหญ่
เพื่อปรึกษาเรื่องการเอาผิดย่าของเด็ก
ข้อหาแจ้งความเท็จหลังนอนคิดอยู่สองวัน

เพื่อเตรียมแจ้งความดำเนินคดีย่าเด็กผู้กล่าวหา

ว่าไปข่มขืนหลานสาวนั้นไม่เป็นความจริง
โดยกล้าสาบานต่อหน้าฟ้าดินและต่อหน้าท่านคล้ายวาจาศิษย์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
ว่าไม่ได้ทำอย่างที่ถูกกล่าวหาอย่างแน่นอน
อีกทั้งครอบครัวของเด็กหญิงก็รู้จักกัน
ไม่เข้าใจว่าเหตุใดย่าของเด็ก
จึงกุเรื่องขึ้นมาใส่ร้ายกันแบบนี้
เรื่องที่เกิดขึ้นไม่คิดโทษเด็ก
แต่คิดว่าเป็นเพราะผู้ใหญ่เสี่ยมซ้อน

หากไม่จบจะดำเนินการเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเช่นกัน ผมก็ไม่เสียนะเพราะว่าเรื่องมันไม่จริงผมสาบทสาบานต่อ
พอท่านคล้ายแล้วเห็นไหม ที่ออกมาแล้วเรื่องจริง เขาว่าผมนั้นไป เอาเชือกฟางมัดมือมัดเท้าลูกเขาอย่างนี้ กุข่าวขึ้นมาชัดๆเลยแจ้งความเท็จชัดๆทุกทุกคำเลย ขณะที่ย่าของเด็ก

หากหมอแก้วจะแจ้งความกลับก็ไม่กลัว

ส่วนเรื่องที่ท้าสาบานก็พร้อมเสมอ
ยืนยันว่าจะดำเนินการเอาเรื่องให้ถึงที่สุด

แต่เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้หลานสาว
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกปรีชาปัญญาเลิศ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรทุ่งใหญ่
จังหวัดนครศรีธรรมราชเปิดเผยว่า
ขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสอบสวนพยานเพิ่มเติม
ซึ่งต้องรวบรวมพยาหลักฐานให้ชัดเจน
พยานแวดล้อมพยานบุคคลให้ได้มากที่สุด
ยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
โดยขณะนี้อยู่ระหว่างการรอทางสหวิชาชีพ
เข้าสอบปากคำเด็กหญิงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เรื่องราวนี้จะได้ข้อเท็จจริงอย่างไร
ใครพูดความจริงใครโกหก
ต้องรอผลการตรวจสอบจากตำรวจ
และเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพสรุปผล

แก่ทั้งสองฝ่ายให้มากที่สุด